รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ของเรา
คุณเป็นคนตัดสินว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเลยก็ได้
เรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของเราในวันนี้ครับ
หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก
มดำเองก็ยอมรับเลยว่าเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ไอ้ไข่ แต่ถ้าไปถามพี่น้องชาวภาคใต้
แทบจะไม่มีใครเลยฮะที่ไม่รู้จัก
เพราะไอ้ไข่ก็เหมือนกับกุมารทองของคนใต้
ที่เชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์และมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด
ถูกต้องนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่
หรือว่าบ่าวไข่เนี่ยนะครับร่ำลือกันนะครับว่า
ขออะไรก็จะได้แบบนั้นเพราะขอได้แล้ว
ก็ต้องมีการไปแก้บนด้วยไก่ชนนะฮะ
หรือไม่ก็ต้องอาจจะเป็นชุดทหาร
ถ้าไปที่วัดนะฮะจะเห็นได้นะครับว่า

เรียงเต็มสองข้างทางเลยนะครับ
เพราะคนเนี่ยเอามาแก้บนกันล้นวัดเลย
บางคนนะครับก็ไปจุดประทัดกันแก้บนนะฮะ

ซึ่งมีคนที่เคยเจออิทธิฤทธิ์กับไอ้ไข่
บางคนบอกเมื่อก่อนก็พอมีพอกิน

รอดชีวิตมาเพราะไอ้ไข่

ขอต้อนรับคุณนิสากรนะครับ
แล้วก็สิบเอกนพรัตน์
แล้วก็คุณนันทวัฒน์ครับ
คุณตูนคุณบาสแล้วก็คุณโหน่งนะฮะเชิญครับ
คุณตูนนั่งข้างผมนะครับแล้วก็คุณบาสนะครับแล้วก็คุณโหน่ง สวัสดีอย่างเป็นทางการ

ขออนุญาตถามก่อนแต่ละท่านเนี่ยเป็นใครยังไงมาจากไหนเอาคุณตูนก่อน
บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

รับซื้อยางแล้วก็ปั๊มน้ำมันค่ะ
คุณบาสครับ ผมก็มีหลายอาชีพครับก็มีเป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกร
แล้วก็ตอนนี้เปิด production ทำเกี่ยวกับไวรัลโฆษณา

ครับผมเป็นทหารตอนนี้รับราชการอยู่กรมทหารพรานที่สี่สิบห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผมคือทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะอาจจะทำงานที่แตกต่างกันไป
แต่สิ่งที่ชื่นชอบแล้วก็เคารพบูชามากก็คือไอ้ไข่

ชื่อไข่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะเรียกไม่เหมือนกันสักคน

จริงแล้วต้นกำเนิดที่เขาเรียกไอ้ไข่เนี่ยก็คือว่า
เป็นเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ

ถ้าทางภาคใต้อย่างเงี้ยเด็กผู้ชายเขาก็ไอ้ไข่

ตอนแรกผมเรียกว่าตาไข่แต่ว่าพอดีมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอย่าไปเรียกเขาตา
เขายังเด็กอยู่เลยก็เลยเหมือนฝืนตัวเองเราแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะครับ
เราก็ไม่อยากเรียกเขาว่าไอ้ไข่นึกออกไหมครับเราก็แบบพยายามเปลี่ยนคำ

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีชื่อไอ้ไข่ตาไข่เบาไข่
บางคนก็เรียกไข่เฉยนี่ก็มี
ถ้าสมมุติตาไข่ที่คนจำกันได้

แต่ถ้านับอายุจริงตอนนี้ของเขาประมาณสัก

ผมกับตูนเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันสมัยมัธยมครับ

แล้วเวลากลับไปที่บ้านแฟนทีไรเนี่ย
เนื่องจากว่าน้องชายพี่ตูนเนี่ยเป็น

ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ตูน
ในที่สุดใครเป็นคนเริ่มไอ้ไข่คนแรก

เรารับซื้อยางตะเวนตามหมู่บ้าน

ช่วงนั้นลูกค้าก็ไม่ได้เยอะอะไรค่ะ
เพราะว่าเรามีเริ่มต้นกระบะแค่คันเดียว
ไปรับซื้อได้ไม่ได้
วันหนึ่งก็ประมาณร้อยกิโลสองร้อยกิโลในในช่วงนั้นนะคะ
แล้วก็เหมือนกับวันนั้นคงจำไม่ได้แล้วแหละ
ก่อนกลับก็เลยแวะกินขนมจีน
พอแวะกินขนมจีนแล้วก็ป้าที่เคยเป็นลูกค้าเราอะ
แกก็บอกว่าเออ มีของดีมาให้มีเหรียญบอกใคร
แล้วก็มีบัตรเอกชัย
บัตรเอกชัยหมายถึงอ๋อเป็นคอนเสิร์ตของคุณเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยนะฮะ
คือเราเห็นครั้งแรกเราแบบเป็นเป็นเหรียญที่เป็นเด็กผู้ชาย
แก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ความรู้สึกของเรามันมัน
มันไม่ เรามันใช่เหรอ
ใช่เราก็เลยแบบกลัวแกเสียน้ำใจก็เลยว่า
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาไปนั้นคนอื่นนะหนูให้ร้อยหนึ่ง
เหมือนกับว่าช่วยช่วยก็ป้าแกก็เลยบอกว่า
เอาอย่างนี้ถ้าบูชาบอกใครแล้วได้ดีขึ้นมา
บอกถ้าเกิดได้ดีก็จะพาไปขึ้นหิ้งบูชาไว้ที่บ้าน อืม
แกก็ว่างั้นก็ท้ามาเลยก็เลยบอกว่า
ไหนวันนี้เราไม่ได้ยางแล้วอะก็เลยบอกว่า
วันนี้ถ้าได้สักสองตันแล้วกันสอง ตันนี่คือต้องเต็มกระบะ อืม
ก็จะพาบอกไข่ขึ้นหิ้งให้แกว่าเออแล้วก็จะได้รู้อะไรอย่างนี้
ก็ทานขนมจีนพอเสร็จพอดีอะอยู่ๆโทรศัพท์ก็เข้ามาแบบ
เป็นชาวบ้านแต่ว่าเหมือนกับแฟนของแกเป็นคนนคร
เพราะว่าบอกไข่ต้นกำเนิดมาจากนครค่ะ
บอกว่าบอกไข่นี่คือแกได้ทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นค้าขายโชคลาภหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
แกก็เลยเชื่อแล้วแกก็มาให้เราลอง

นำไปบูชาไหมฮะบูชายังไง
ก็แค่จุดทูปบอกบนหิ้งว่าเนี่ยหนูขอเอาเบาไข่เนี่ยมาบูชาด้วยนะ

แล้วก็แกบอกว่าแค่น้ำแดงกับขนมเปียจบ

ทุกวันนี้ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเหมือนกับเราของอะไรของอะไรที่เราบูชาบนหิ้งก็คือบนหิ้งเลย
แต่ว่าที่ว่าพาไปค้าขายก็คือใส่ติดตัวอยู่

ทีนี้เนี่ยนะฮะพอคุณได้เหรียญไอ้ไข่มาแล้วคุณตูนนำไปบูชายังไงบ้าง
เวลาเราไปค้าขายเราก็บอกแกว่าเออวันนี้ให้ลูกค้าเยอะนะ
ให้มีคนมาขายเราเยอะอย่าให้ไปขายอะไรคนอื่นโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ได้ได้จากกระบะหนึ่งคันมันก็มาเป็นรถตักมีสิบล้อมีอะไรอย่างนี้
จากกระบะที่ไปรับซื้อยางตามไล่ตามสวน

เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีร้อยคน ขายเราแปดสิบอีกยี่สิบนั่นคือขายคนอื่น
แล้วก็เวลาเราไปส่งยางช่วงนั้นคือยางเต็มราคามันจะตกอย่างนี้ค่ะ
เราก็รู้แล้วราคาต้องตกแน่เราก็เลยรีบบอกอะค่ะอย่าให้ราคาตกนะให้หนูได้กำไรนะอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ๆพอไปปั๊บเท่าแก่ก็ตัดเคียมคันของพี่แล้วก็ บอกว่าหลังจากนี้ราคาตกอืม

ไม่อะมันมันเป็นไปไม่ได้อะ คุณก็บอกคนเนี้ย
คุณเชื่อว่าเป็นเพราะไอ้ไข่เนี่ยแหละ
มันร้อยเปอร์เซ็นต์ของแกอะค่ะ
บูชาไข่เนี่ยอาจจะไม่ได้ยากเขาเป็นเด็กก็บูชาด้วยขนมกับน้ำแดง

แต่เห็นว่าถ้าบนกับไอ้ไข่แล้วเนี่ยต้องจริงจังมาก

ถ้าเกิดว่าเราบนว่าถ้าถ้าเราได้แล้วเราจะให้ ถ้าไม่ให้อะทวงแน่

ตามค่ะจะมาเข้าฝันหรือว่าบางทีกิจการมันก็จะมีการสะดุดนิดนึงนิดนึง
เราก็มันมันต้องทำให้คิดว่า อ๋อหรือว่าเราลืมแก้ลืมให้อย่างเงี้ย
ก็เลยก็บอกว่าเออเนี่ยแก้ให้แล้วนะแล้วมันก็ดีขึ้นมาอีกดี
คุณบอกว่าถ้าสมมุติทุกวันคุณได้กำไรทุกวันคุณจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ให้ไอ้ไข่เลย

สมมุติเรากำไรสัก สองพัน บาท เราก็จะแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ แล้วก็บอกบอกใครว่าเนี่ยนะวันนี้ทำงานมาได้กำไรเท่านี้นะ อืม
ให้บ่าวไข่ยี่สิบแล้วแต่บ่าวไข่จะเอาไปใช้สอยอะไรแต่ว่าห้ามกลับไม่เกินสี่ทุ่ม

เพราะว่าเหมือนกับเราก็ฟังคุยกับแกว่าให้ตังค์ได้นะแต่แกว่าไม่ได้เดี๋ยวบักไข่แกจะเที่ยวเพลินอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้เลย
คือเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยผมผมส่องดูเนี่ยในนี้คุณพระดำเขาจะเขียนว่าเป็นไอ้ไข่วัดเจดีทำไมต้องเขียนว่าเด็กวัดเจดี
ต้นกำเนิดมาจากวัดเจดีย์ค่ะเป็นวัดล้างค่ะเมื่อก่อนแต่ก็วัดรุ่งขึ้นมาได้รุ่งโรจน์จนถึงทุกวันนี้พ่อบอกไข่ เพราะบอกไข่
เห็นบอกว่าของที่ใช้บนกับไอ้ไข่เนี่ยนะฮะมีหลายอย่างมากเลย
มีค่ะเพราะว่าบอกไข่นี่ถ้าเกิดว่าอยากได้เรื่องการงานการงานเนี่ย

อย่างถ้าจะขอเรื่องการเงินบนด้วย

บนเงินเลย สุขภาพร่างกาย ค่ะ

ใช่ค่ะจะไปจุดประทัดให้ที่วัดหรือว่าถ้าเรายังไม่ว่างก็

แล้วถ้าเกิดจะขอทางด้านโชคลาภหวยเหย บนด้วยอะไรดี
มันต้องเป็นชุดใหญ่นะมันก็ต้องเป็นทั้งประทัดแล้วก็ทั้งเงินเหมือนกับเออเราได้เท่านี้เราจำเป็นเท่านี้เรามีเปอร์เซ็นต์ให้ อ๋อต้อง

แล้วใครจะเอาไปทำอะไร ก็สร้างวัดเถอะ

ถ้าเกิดถ้าเกิดไปไปที่วัดจะเห็นเลยว่ามันเป็นอลังการมัน

คือด้วยความคงเป็นเด็กสมัยก่อนนะครับชอบเล่น ไก่ชน เอ่อ เป็น ไก่ชนนะฮะ ชอบเล่นไก่ ชอบ แกชอบชอบ ไก่ชน
แต่คุณเองเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพอเอาไอ้ไข่เข้าบ้านปุ๊บก็มี
การณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย หลอน หลอนจริงๆอะไร เกิดขึ้นกับคุณ ใช่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
คุณเองเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

เฮ้ยหลอนหลอนจริง

ลูกสาวอายุประมาณห้าขวบหกขวบอย่างเงี้ยให้เขาอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำ

อาบน้ำเสร็จแล้วบอกเข้าบ้านได้แล้ว
อย่างเงี้ยเขาก็เล่นอยู่ภายในบ้านอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเล่นกับพี่ก่อน
ใครบอก ลูกสาวค่ะ

เขาก็ชี้ชี้ขึ้นไปบนหิ้งเท่านั้นแหละรีบแบบ
จับลูกมาเลย แล้วก็วิ่งเข้าห้องนอนเลย

แน่นอนพอถามลูกว่าเล่นอะไรยังไง
ก็บอกว่าพี่จะหวีผมให้
ถึงก็เลยถามว่าพี่ผู้หญิงผู้ชาย

แล้วก็เขาทำมืออย่างนี้หมายถึงการ

ใช่เขาบอกว่าเหมือนกับพี่มีจุกมัดผมอย่างนี้
พอเช้าถึงก็เลยบอกบอกใครนะ
ขอเหอะอะไรอย่างนี้อย่าเลย
แบบเราเราเองเรากลัวไงแบบอย่าเลย

คือคุณตูนเองเนี่ยนะฮะเคยฝันนะครับว่า

คือช่วงนั้นเหมือนกับเป็นหน้ายางที่หยุดกรีดยาง
แต่ว่าเราก็มีสิบล้อเราก็อยากให้สิบล้อได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มันมีการขนส่งแร่ยิบซ่ำลงเกาะสมุย
วันหนึ่งถ้าได้แค่สองเที่ยวนี่ก็คือถือว่าดีแล้วอะค่ะ
แต่วันนั้นพอไปเที่ยวที่สองปั๊บ
จังหวะที่ว่าจะกลับอยู่อยู่เขาก็โทรมาบอกว่า
น่าจะไม่ได้กลับน่าจะถูกนอนค้างที่เกาะสมุย
รถกลับไม่ได้เพราะว่ารถเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใจเราเราอยากให้กลับเพื่อวันพรุ่งนี้จะได้บรรทุก

เราก็กังวลนะนะกังวลแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอยู่อยู่ก็ฝัน ฝันว่าบอกใครอะ
แกอยู่บนหัวรถสิบล้อ นั่งไขว่ห้าง
แล้วแกแก้ผ้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับแกพูดว่า

คือพูดออกมาแล้วก็เหมือนกับเราก็สะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
พอสะดุ้งตื่นปั๊บก็รีบจับโทรศัพท์โทรเลยบอก

ผมมาจอดที่บ้านเรียบร้อยแล้วบอก
เฮ้ยแล้วมายังไงอะแล้วไหนบอกว่าจะไม่ได้มา
ไม่รู้อะอยู่ก็มาตัดคิวรถของเราพอดี
ที่ว่าเป็นคันสุดท้ายที่จะได้ขึ้น
ตอนเวลาขายยางก็มีคนตัดบอกว่านี่แหละคือคันสุดท้ายแล้วที่ได้ราคายางเก่า

ไม่คือทั้งหมดอะประมาณสิบกว่าคันที่กำลังต่อ
ของเรานี่น่าจะอยู่ประมาณคันที่ห้าคันที่หก
มาตัดคันนี้ปั๊บลงเรือถ้าเยอะกว่านี้ไม่ได้เขาบอกว่าเรือ

น่าจะได้อะแต่ว่าหน้านี่จะมองไม่เห็นค่ะแต่ว่า

สูงผอมแต่ว่ารู้เลยว่ามันน่าจะเป็นเบาไข่

นั่นอาจจะเป็นความฝัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเชื่อสนิทใจเลย
คือมีร่างทรงเนี่ยมาทักคุณเรื่องไอ้ไข่ถึงบ้านคุณเลย

คือว่าเหมือนกับว่าลานปามเนี่ยปีนึงเราก็เหมือนกับทำบุญ
เส้นไหว้ลานปีปีละหนึ่งครั้งแล้วก็แม่แกนับถือจีน
แม่ก็เอาเหมือนกับม้าทรงอะมาจากจังหวัดกระบี่เป็นม้าทรงของพระแม่กวนอิม
ก็เส้นไหว้ทุกอย่างโน่นนี่นั่นทุกอย่างตั้งไว้เสร็จแล้วก็ช่วงที่เหมือนกับบวงสวงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มันมีของเสี่ยงทายของของร่างทรงจีนมันเป็นไม้ที่สำหรับโยนแล้วคว่ำหงายอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิดคว่ำกับหงายก็คือหมายถึงว่าดีแต่ถ้าหงายหงายอย่างเงี้ยก็หมายถึงชิล
ชิลก็หมายถึงก็คือ นิ่งๆเฉยๆแต่ถ้าคว่ำหมดคือไม่ดี เหมือนกับมันชิลตลอดอะมันก็เหมือนกับเฉยๆยังไม่รับ ก็ชิว
ม้าแกก็เลยสงสัยว่า ทำไมทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ถึงยังไม่รับของอะไรอย่างเงี้ย
แกก็เลยลองเอาเหมือนกับเป็นทงอะค่ะไปปักไว้ที่สารพระภูมิแกก็หลับตาอยู่พักนึงพอรับแล้วพอเสร็จแกก็หันมาบอกว่าอะไรคือไอ้ไข่
ด้วย อ๋อ
หลังจากที่ร่างทรงบอกปุ๊บทำยังไงไอ้ไข่ถึงจะหายโกรธ
เราก็แค่ไป จุดธูปบอก ขอโทษขอโทษ
เออเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้ำแดงสองขวดแล้วกัน

แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณตูนเองได้ย้ายมาอยู่ที่ศรีชนคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเธอถึงได้มารู้เรื่องราวประวัติของไอ้ไข่แบบจริง ๆ จังๆเลยคราวนี้
ประวัติของไอ้ไข่คือยังไงอะลองเล่าให้ฟังสิ
ประวัติมันมีอยู่สองนะเหมือนกับว่า
แต่ว่าด้านที่ว่า ฟังฟังกันมาก็

แกเป็นเด็กอายุประมาณเก้าถึงสิบขวบ
แล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยทุดงมาเรื่อยแล้วก็มาถึง
มาถึง วัดเจดี วัดเจดี
แล้วก็เหมือนกับแกปรากฏที่นั่นคืนนั้นแล้วก็แกรู้ว่าที่นี่มันมีสมบัติอะไรเยอะ
พอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยแกก็เห็นเด็กวัดมาเที่ยววิ่งเล่นในวัด
แกก็เรียกมาแล้วแกก็บอกว่าไอ้ไข่ที่นี่สมบัติเยอะนะ
แกว่าที่นี่สมบัติเยอะให้อยู่เฝ้าที่นี่แล้วก็ต้องดูแลวัดที่นี่ให้ดีนะ
แล้วก็อยู่ได้ไม่นานเด็กคนนี้

ใช่ค่ะ เขาก็เล่นน้ำแล้วก็เสียชีวิต

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือผู้ใหญ่เที่ยง
แก วัวควายของชาวบ้านในหมู่บ้านหาย
แกหาไงแกก็หาตามให้ไม่เจอแล้ว
แกไม่รู้จะทำยังไงอะแกก็เลย เออแกก็พูดขึ้นมาว่า
ไผ่เออช่วยตามงัวควายให้หน่อยงัวควายเขาหาย
ควายอะมันก็มาผูกไว้ที่บ้านของผู้ใหญ่จริง
ก็คือนี่ก็เลยกลายเป็นตำนานที่แบบถูกผู้ใหญ่กระทุ้งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง

หลังจากที่หลวงปู่ทวดเนี่ยได้ไปชี้ว่าเด็กคนนี้ให้ดูแลวัดนี้ให้ดีนะ

เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยทุดงมาแล้วก็มี มีวิญญาณของเด็กติดตามท่านมาตลอด

แล้วก็พอมาหยุดที่เนี่ย หลวงปู่ทวดบอกว่าให้อยู่ปากรักษาแกที่ไอ้วัดที่เนี่ย

เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นวัดล้าง
ว่าไม่ต้องตามแกไปแล้วนะให้อยู่ที่นี่

ว่าเป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาหลายร้อยปี ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อกี้นี้คุณบาสก็ได้มีการพูดกันไปแล้วนะครับว่า
ตัวคุณเองเนี่ยนะฮะไปรู้จักกับทางน้องสาวของคุณตูน

แฟนผมเหมือนเป็นเพื่อนกับน้องชายพี่ตูนนะครับ

ผมเนี่ยไปนั่งอยู่บ้านพี่ตูนตอนกลางคืน
แล้วพอดีเจอคุณแม่พี่ตูนเขาชื่อยายนี
ผมก็นั่งคุยเรื่องเนี่ยว่าผมทำงานเหนื่อยมากเลยแม่
คือตอนนั้นผมทำรายการอยู่ประมาณหกเจ็ดรายการ
เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันหาเงินมาได้

เพราะว่าเวลาเนี่ยมันหมดไปแทบจะเจ็ดวันต่อสัปดาห์

มันก็จะถูกเรื่องนู้นเรื่องนี้จำเป็นต้องใช้จ่ายออกไป
คุณแม่เขาก็เหมือนสงสารเหมือนเราเป็นเด็กไง
เขาก็สงสารว่าเอางี้บ้านหาเงินได้เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรอย่างนี้

วงนี้ครับเราก็บอกอะบาส

ของสิ่งที่เองเคยหาได้ผมก็แบบ

เบาไข่ตาไข่อะไรอย่างนี้มาก่อน

เขาคือใครผมบูชาเทพมาโดยตลอด

บูชาองค์พ่อพิคเนตมาโดยตลอด

อยากไปท้าอยากไปแบบไปเอาไปลองบนเลย
ถ้าเกิดผมได้เงินสักแบบสามเท่า

หมื่นนัดก็แพงแล้วเนอะ
ไม่แพงมากแปดร้อยบาทพี่ไม่ไม่แพงเลย

นึกออกไหมแบบได้เงินสักก้อนหนึ่งใหญ่มา
กับแปดร้อยบาทเรารู้สึกว่ามันคุ้มยังไง

ก็จริงอาจจะเป็นหกหลักแต่ว่าหรือว่าเกือบหกหลัก
แต่เราแค่คิดว่านั่นคือเราทำงานเต็มเอียดแล้วทั้งเดือน

แต่สิ่งที่คุณไปขอโกไข่หรือไอ้ไข่

คุณขอคูณสามหมายถึงว่าจะต้องได้มากกว่าที่คุณเคยได้มาเนี่ยสามเท่า

ใช่ครับถัดจากนั้นไปประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ

แค่สองจ๊อปเนี่ย ได้เลย
สำหรับที่ผมขอสามเท่า บนตอนนั้นคือประทัดหมื่นนัดหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท จุดสิครับ รออะไรล่ะ
รออะไรล่ะครับกลับ ไปก็จุดแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้แค่ประทัดอย่างเดียวเอออืม
เพราะเวลาที่ผมไปเนี่ยผมก็คือผมคนกรุงเทพไง
มีโอกาสที่จะลงไปเนี่ยมันก็นอกจากเทศกาลหรือว่าอะไร
เพราะว่าเราก็ทำงานเกือบทุกวันอย่างนี้ครับ
ก็ไปก็ชุดทหารไก่ขนมเราก็ซื้อไปเป็นโหลเลย
ก็คือทุกอย่างของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยผมอะ
ก็ได้มีโอกาสหนึ่งครับไปแข่งขัน
กับช่องใหญ่ช่องหนึ่งที่เขาเปิด Star Search แต่ว่ามันไม่ได้เอามาออกทีวีนะครับ หรอ
อาจจะเป็นอีเวนต์ของช่องใหญ่ช่องหนึ่งเราเองก็ใฝ่ฝันนะว่าเรา
ถ้าเกิดเราได้เข้าไปหรือเซ็นสัญญากับช่องนั้นก็
ลองดูก็ไปผ่านรอบแรกแล้วก็ไปรอบสองที่บริษัทเขา อืม
เสร็จปุ๊บไปออดิชั่นรอบสองเสร็จก็มานั่งรอกับแฟนนี่แหละ
แฟนก็บอกว่าถามผมว่า ขอตะไข่ยังวันนี้ผมก็แบบ
คือเราเคยขอเราได้แล้ว เรารู้สึกว่าเรา เราก็ไม่ได้อยากจะขอเขาสักทุกเรื่อง รุ่นนี้มันเป็นรุ่นกรรมการ
อยากขอวัดความสามารถตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้
แต่พอแฟนเราทักปุ๊บเราก็แบบเอาซะหน่อย
ก็เลยเอากำแหวนไว้แล้วก็บอกใคร ถ้าเกิด วันนี้ผมผ่านคนหลักแสน
หลักหมื่นคนมาจนถึงหลักสิบแล้วผมได้แบบเออเซ็นสัญญากับกับช่องเนี้ย
ผมจะถวายไก่ตัวใหญ่ๆให้ไข่เลยสุดท้าย ได้ ก็ได้เซ็นสัญญาเขาไว้ปีหนึ่ง ได้ไหม อุ้ย
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็เหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมเพราะว่าลืมขอแต่ไข่เพิ่ม
ว่า แต่ปรากฏว่าเซ็นไปแล้วไม่ได้งานเลย ว่าขอให้เขาให้งานด้วย
ไม่ได้งาน แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าวัดไปแล้วว่าไข่ได้เราก็ไม่ได้โกรธตะไคร่หรืออะไรนะ
เรารู้สึกว่าเขาก็ให้เรามาแล้วแต่ว่าหลังจาก หลังจากนั้นสิครับ ไก่ละไก่
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ช่วงตอนนั้นที่ผมแข่งเนี่ยใกล้ปีใหม่คือเราอะเป็นคนที่แบบ
เป็นคนที่จะไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเก็บผมอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้
หรือจะไปไหนสักอย่างผมจะต้องพยายามหาเงินมาใหม่ ผมก็บอกใคร สองเดือนนี้เหมือนแบบรายได้ไม่ค่อย work เลยนะ
ก่อนผมลงใต้ครั้งนี้ไปถวายไก่ให้ไข่เนี่ยผมขอเงินสักก้อนหนึ่ง
ก็ไหว้ไข่ที่บ้านกรอบรูปอะครับที่บ้าน สักพักก็มีโปรเจกต์มาให้ผมได้เงินก้อนนั้นที่ผมขอ อืม
เงินเข้าโอนบัญชีก่อนผมลงไปปีใหม่ แล้วผมก็ลงไปแล้วก็ไปถวายไก่ให้ไข่
พอไปถึงที่วัดปุ๊บ ปรากฏว่าหาร้านยิบร้านย่อยเนี่ยไม่มีไก่ให้ผมแก้บนเลย
ไม่มีเลยจนแบบว่าจนไปเจอร้านที่อยู่หน้าวัดเป็นร้านใหญ่ เขาก็บอกผมมา
คำเดียวว่านี่ถ้ามาช้ากว่านี้นิดนึงเนี่ยไม่มีแล้วนะก่อนหน้าน้องมาเนี่ยคนที่
จังหวัดสงขลาเนี่ยมาเหมาไปสิบตัวถวายให้ไข่ พี่คิดดูว่าตัวหนึ่งประมาณตกหมื่นสามถึงหมื่นห้า
เป็นแสนเลยเหรอ ใช่ครับเขาต้องได้อะไรจากไข่มาแล้วก็ไปไปให้ ใช่ ถวายเขา
ไปถวายเขาแล้วก็วันนี้ก่อนมาอัดรายการนะครับก็แอบขอเรื่องงานกับไข่ไว้เหมือนกัน
เพราะเดี๋ยวผมจะลงไปสีชนเนี่ยช่วงเดือนเมษาก็ขอไข่แล้วว่าเดี๋ยวขอให้แบบมี
อะไรเข้ามานะวันนี้ ลูกค้าก็โอเคแล้วก็โอนเข้าบัญชีหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ถือว่าไข่ก็ให้เราเรื่อย จนถึงวันนี้คุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คิดว่า
อันนั้นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ เกี่ยวกับค้าขายเกี่ยวกับยางพาราปาล์ม ค้าขาย
คุณบอกคุณรวยเพราะไอ้ไข่ คุณก็บอกว่าธุรกิจออนไลน์ของคุณทำไวรัลคลิป ใช่ ครับ
ก็พอได้ใช่จนถึงแฟนเลยนะครับแฟนขายเต้าหวยมะพร้าวอ่อนที่หัวมุม คุณก็บอกว่ามาจากไอ้ไข่
แฟนขอทุกวันผมก็ขอไข่ทุกวันว่าขอให้ขายหมดทุกวัน หมดทุกวัน หมดไหม
แล้วแฟนก็จะหยอดเงินเหมือนที่พี่ตูนหยอดแหละครับหยอดทียี่สิบบาทไข่อะ
วันนี้ให้ไปเที่ยวนะกลับมาหลังกลับมากลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เขาครับแล้วเราลงไปใต้ทีไรเราจะเอาเงินในกระปุกนั้นไปให้ใคร
เหมือนเราจะให้ของเล่นให้อะไรก็เอากลับไปให้เขาที่วัด
ผ่านไปสองท่าน สนุกมากๆนะฮะ ครับ อืม
อีกหนึ่งท่าน คุณโหน่งรับราชการเป็นทหารเลย เป็นทหารทหารพรานครับ
เป็นมานานหรือยังฮะ ของผมเป็นมาสิบกว่าปีแล้วครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับ
เป็นคนพื้นเพอยู่จังหวัด ผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
รู้จักกับไอ้ไข่ได้ยังไง ประมาณมกราห้าห้านะครับ
ก็ผมอยู่ในกองร้อยอยู่ที่ละแงะแล้วตอนนั้น
ก็คุยกับทหารที่ในกองร้อยนั่งคุยเรื่องของศักดิ์สิทธิ์กุมารอะไรแบบเนี้ย
บ้านน้องเขาจะอยู่ท่าแพจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมก็บอกว่ามีพระอะไรดีมั่งทหารนะครับ
คือไปอยู่ช่วงนั้นก็ รับพระก็ อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคอยดูแลเราปกป้องเราได้
ใช่ครับคือบ้านเขาอยู่ท่าแพรเขาก็บอกว่ามีพวก เนี่ยไอ้ไข่ที่บ้านมีไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์มาก
เลี้ยงเหมือนกุมารเลยผมก็บอกเดี๋ยวกลับบ้านไปไปเอามาให้ผมด้วยนะ
เช่าก็ได้ เวลากลับบ้านไปลาพักกลับมาก็เอามาจริง
เอามาจริง ก็เลยได้ไข่มาบูชา เอามาจริง ได้ไข่มาบูชา
ตอนนั้นเป็นอะไรฮะที่ได้มาเป็น เป็นเหรียญนะฮะ เป็นเป็นเหรียญครับ
ใส่มาไหมฮะอันนี้คือที่จะเตรียมมาให้ทางเราด้วยหรือเปล่าฮะ อันนี้รุ่นแรกค่ะ รุ่น
กเลยเหรอ นี่แหละรุ่นนี้คือรุ่นสองห้า สองห้าสองหกนี่คือรุ่นแรกทีแรกจะไม่มีกรอบ
แล้วก็เขาก็บอกว่าวิธีบูชาก็เหมือนกุมารเลยตั้งน้ำแดงแล้วก็เชิญมาแล้วก็เขาบอกว่าท่องคาถาสองสามตัว
ผมก็ ท่องท่องเชิญเชิญนะครับอยู่ได้สัก สองสามวันมีคนมีทหารในกองร้อยเขาออกเวรมาตีสอง ตอนเช้าตอนรุ่งเช้า
แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อคืนน่ะมีเด็กวิ่งเข้าห้องเลยประตูยังปิดอยู่ผมออกเวรมาตีสองเนี่ย ผมก็แอบยิ้มอยู่แอบยิ้มอยู่
อีกคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยผมเปิดหน้าต่างว่ามีคนเหมือนมาเคาะ ปอกปอกปอกปอกแล้วก็มาดึงขาดึงอะไรมั่งอะไรแบบนี้
แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ครับผมคุณโหน่งฮะ พอคุณได้มาบูชาเลยนะคุณมีคาถาไหม
มีครับก็ปกติผมจะไหว้พระก่อนนะโมอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้วก็นะโมสามจบ
แล้วก็อิติอิติจะไปไหนก็อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาพวันตุเม
แล้วก็พูดเลยวันนี้ผมจะไปปฏิบัติหน้าที่ที่นี่

ใส่กระเป๋าเสื้อแล้วก็ใส่เสื้อเกาะแล้วก็หยิบปืนออก

เพราะฉะนั้นนั่นคือหมายความว่าคุณกำลังจะบอกว่า
คุณไม่ค่อยได้ขอเรื่องโชคลาภแต่ขอให้คุณแคล้วคลาด
ครับตอนมาอยู่แรกพอได้เหรียญมาผมก็อธิษฐานเลย
เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมครับที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าไข่มาช่วยคุณ
วันนั้นผมก็ปฏิบัติหน้าที่ปกติตีห้าถึงเก้าโมงเช้า ครับ
ผมภารกิจรปภครูรปภเส้นทางครู
พอวันนั้นจบภารกิจก็จะเดินทางกลับหน่วย
แต่ว่าหัวหน้าผมได้บอกว่ามีภารกิจต่อให้ รอปภเส้นทาง
ของเขาจะไปนำกำลังเข้าเข้าน้ำตกซีโป
ประมาณไม่เกินสิบโมงครึ่ง อืม
พอก็ขับไปเรื่อยเรื่อย
เหมือนกับมีอะไรบอกผมสักอย่าง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ภารกิจต่อให้ รอปภเส้นทาง
ของเขาจะไปนำกำลังเข้าเข้าน้ำตกซีโป

พอก็ขับไปเรื่อย
เหมือนกับมีอะไรบอกผมสักอย่าง

ผมรู้ว่ามีคนบอกว่าหยุดตรงนี้ ครับหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้ หยุด
แล้วก็จะรู้ไปเองว่าให้ทำแบบนี้แบบนั้น
ตรงนั้นเขาเป็นร้านน้ำชาพอดี

จอดตรงนี้ให้เคลียร์เคลียร์รถที่ร้านน้ำชา
แล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ในนั่งกินน้ำชาอยู่
เหมือนกับมีคนบอกผมให้ให้ทำแบบนั้น
คือจริงก็ไม่ได้ว่าคุณจะรู้อะไรมาก่อน
ก็ผ่านร้านน้ำชามาสองสามร้าน
ก็ไม่เห็นมีอะไรพอมาถึงจุดนั้น

เดินเนี่ยระเบิดมันก็อยู่ตรงนี้

เขาจะฝังระเบิดไว้ยี่สิบกิโล ยี่สิบ

ไม่ครับจะมีระเบิดแบบสาย

ไม่กดเพราะป้อมปืนเขาหันปืนไปทางป่า

แต่น่าจะเป็นคนชี้เป้าอยู่ที่ร้านน้ำชา
คนให้สัญญาณแต่ของเราไปจอดตรงจุดพอดี
คาดว่าคนส่งสัญญาณก็คงไม่ได้
ส่ง แล้วก็คนกดก็กลัวป้อมปืนที่ว่าไม่เห็น
หันหน้าไป ทางนั้น คือถ้าเกิดเขากดปุ๊บเนี่ย

ไม่มีใครที่จะส่ง สัญญาณ ได้ ส่งสัญญาณ
คุณคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่
ไข่เนี่ย ช่วยคุณไว้ แล้วก็ในชุดผม
ว่าว่าผมคิดยังไงถึงให้จอด

ผมก็บอกว่า มีของดี

มีคนมากระซิบคุณบอกให้จอดตรงนั้นเนี่ยใช่
แล้วคุณ ขับผ่านไปคุณโดนกดระเบิดใส่เดี๋ยวนั้นแน่นอน หรือว่าใช่
หรือว่าตอนที่เราลงมาแล้วเขากด

ไม่จบนะฮะ ครั้งต่อมาหนักกว่าเดิมอีก อะไรเกิดขึ้นฮะ มีอีกเหรอ
ครั้งต่อมานี้กรกฎาคมนี้ผมรับภารกิจไปส่งเสบียง ส่งเสบียงโดยรถลีว่า อืม
รถรีว่านี่ขออนุญาตขอขอขยายความนิดนึง เป็นรถเกราะนะฮะเป็นยานเกราะนะ เป็นรถเกาะครับ
ที่ว่าทนทานระเบิด แล้วในวันนั้นเป็นยังไงครับมีเหตุอะไรครับ
วันนั้นภารกิจลาดตระเวนเส้นทาง แล้วก็ส่งเสบียงตามฐานปฏิบัติการด้วย
ผมก็เข้าห้องเปลี่ยนชุดเตรียมก็ปกติครับว่าสวด ไหว้พระก่อนของผมจะมีหิ้งพระ
แล้วก็ไหว้ไข่สวดคาถาก็พาไปด้วยบีบกำลังเสร็จผมก็ไปรายงานตัว
ที่จริง มันก็ ภารกิจผมนะแต่ผมก็พูดไปเลยในเมื่อมีหัวหน้า
หัวหน้าชุดแล้วผมก็ไม่ต้องไปก็ได้ เสร็จแล้วผู้ใหญ่แกก็มาตบว่า
แทนเอง ผมว่าโอเคเดี๋ยวนั้นผมไป กองร้อยก่อนกลับกองร้อยแล้วกันอืม
โอเค เขาก็ไปออกรถไป ยี่สิบนาทีได้บุ้ม
รีว่ารถรีว่าที่ ว่ากันระเบิดได้แหลกหงายท้องหงายท้อง รถกันรถเกราะเนี่ยนะฮะ
แต่ในข้างในไม่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเป็นรถกันระเบิด

ครับแปดคนพร้อมพลขับ
แต่แน่นอนนะครับครั้งที่คุณเองเชื่อว่ารอดเพราะไอ้ไข่แน่นอนเนี่ย
เชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยแน่นอนแล้ว
ครั้งนั้นที่แน่แน่ชัดเลย

ก็นั่งอยู่ประมาณห้านาที
จน หัวหน้าเขาด่าทางวิทยุ
ครับ ว่าทำอะไรอยู่วะอะไรแบบนี้

ไปแล้วครับ เขาออกเลยเขาไม่รอ
เพราะคุณนั่ง จุ๊มปุ๊กอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่
คือภารกิจนี้ก็คือคอยไม่ได้

หลังจากนั้นไม่เกินสิบห้านาทีเกิดอะไรขึ้น

จักรยานยนต์บอมตั้งไว้ข้างทางจอดไว้ข้างทาง

คุณเชื่อคุณรอดตายมาเพราะไอ้ไข่นี่แหละ

เอาละฮะก็เรียกว่าฟังเรื่องของไอ้ไข่เนี่ยนะครับ

แล้วก็จับเหรียญของไอ้ไข่เอาไว้เนี่ยแล้วพยายาม
ที่จะส่งสัญญาณบอกผมตลอดเวลาว่าพี่หนุ่มแรงมาก แรงมาก

ไปหาไอ้ไข่นะครับที่วัดเจดีนะฮะ

ศรีธรรมราชกันครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ การเดินทาง

เพียงแค่ออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช

สังเกตได้จากสองข้างทาง
จะมีไก่ตัวใหญ่ที่มีคน
นำมาถวายให้ไอ้ไข่เรียงราย
ไปตลอดเส้นทางจนถึงวัดครับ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

สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ มากราบพระพุทธเจ้าวัด พระพุทธรูปเก่าแก่คู่วัดที่มีมาตั้งแต่ก่อนเป็นวัดร้าง ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะนิยมมากราบไหว้ขอพรกับพระพุทธเจ้าวัด และไอ้ไข่คู่กัน เพราะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีกันครับ
พอไหว้พระประจำแล้วเราก็เข้าไปกราบไหว้บ่อไข่ได้เลยค่ะอยากให้กิจการเราเจริญก้าวหน้าหรือว่าขอเรื่องอะไรก็เราจุดธูปสามดอก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้บนนะคะ จะต้องจุดธูปหนึ่งดอกค่ะ
แล้วก็เอาของที่เราแก้บนมาให้กับบ่อไข่ค่ะ
ผู้ใหญ่เที่ยงนี้ก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง
กับขุนพันธ์ของเมืองนครที่ว่าได้ทำจตุคามรามเทพอะค่ะ
แกกับขุนพันธ์นะคะได้เอาไม้หลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาแกะสลักเบาไข่
ตัวเที่ยงแกเป็นคนที่เรียนวิชาไสยศาสตร์อาคมมานะครับเป็นที่นับถือของชาวบ้านในละแวกนี้
ไอ้ไข่เนี่ยได้ไปเข้าฝันนิมิต ทั่วเที่ยงบอกว่าไปช่วยแกะรูปให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เช้ามาทั่วเที่ยงก็ได้ไปหาไม้ตะเคียนสองพี่น้องที่วัดร้างคือวัดพระโอนได้มาแกะสลัก
เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นองค์สุดท้ายที่ทวดเที่ยงได้เก็บเอาไว้ที่ให้เราได้สักการะบูชา
หลังจากนั้นก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ทำพิธีการปลูกเสกกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อในเหรียญว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ซึ่งตอนนั้นสร้างเป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ
ทุกวันจะมีผู้คนที่มีศรัทธาต่อไอ้ไข่หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก
รวมถึงมีคนเดินทางมาแก้บนกับไอ้ไข่ตลอดทั้งวันเช่นกัน สังเกตได้จากโต๊ะวางของแก้บน
ที่เจ้าของมาวางสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดเวลาและเสียงประทัดที่ดังไปทั่ววัดตลอดทั้งวัน
ยังไม่เคยมาเลยค่ะ เคยมาครั้งแรกแต่คือเคยอธิษฐานมาจากบ้านว่าขอให้ถูกหวยอะไรแบบนี้ค่ะ
เกิดมีความโชคดีขึ้นมาวันนี้ก็โอกาสดีนะคะก็เลยมาแก้บนให้ตาไข่

เป็นโรคฉี่หนูนะครับแล้วก็ คนทางบ้านก็ได้มาบนบานศาลกล่าวไว้ให้ว่า
จะได้ต้องหายจากการเป็นโรคฉี่หนูกลับมาเป็นปกติ
วันนี้มาแก้บนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะครับ
ขอหน่อยนะ ขอให้ได้โชคหน่อยนะ ก็ลำบากจริงๆ ก็บอกแค่นี้ครับ
บูชาตะไคร่ติดตัวเลยก็คือแหวนรุ่น นี่เป็นรุ่นหนึ่งครับ
ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ผลิตมาเป็น

อันนี้ก็ปัจจุบันนะครับรุ่นล่าสุดเหมือนกัน
ผมไม่ได้บนอะไรเลยพี่ผมเป็นคนที่
อะไรเงี้ยครับวันนี้ก็มาจุดให้ตาไข่ก่อนอีกครับ

จะมีคนมาจุดประทัดแก้บน
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นตลอดทั้งวัน ทำให้เศษประทัดแก้บนของไอ้ไข่กองสูงเป็นภูเขา
ถึงขนาดต้องปีนขึ้นไปจุดประทัดกันเลยทีเดียวครับ
ซึ่งกองเศษประทัดที่เห็นนี้เพิ่งจะผ่านมาแค่หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเท่านั้น
เกี่ยวกับว่าราคายาง ราคายางช่วงนั้นมันตกต่ำ
ผมก็บนเอาไว้ว่าเออถ้าขึ้นราคาเกินสักเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยโอเคผมจะมาบนให้
เคยบนเรื่องเรื่องลูกชายอะไรด้วย ว่าสอบติดระหว่างประถมขึ้นมัธยม
กำลังสอบสอบสอบติดอยู่แล้วก็มาบนมาบนครั้งหนึ่งแล้ว
อีกสิ่งที่นิยมมาแก้บนไอ้ไข่ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกนั้นก็คือไก่
ซึ่งสมัยก่อนจะนิยมบนพระพุทธเจ้าวัดและไอ้ไข่คู่กัน
เมื่อได้ตามที่ขอก็จะนำธงสามสีมาถวายแก้บนพระพุทธเจ้าวัด
และนำไก่เป็นๆกับหนังสติ๊กมาแก้บนไอ้ไข่
เมื่อก่อนนะครับ ชาวบ้านเอาไก่เป็นๆแล้วก็หนังสติ๊ก มาแก้บน
หลังจากนั้นมาก็ไก่เป็นๆเนี่ยเยอะขึ้นทำให้มีมูลขี้มีกลิ่น
แล้วก็ชาวบ้านก็ทำนา ก็มีผลกระทบต่อชาวบ้านด้วย
หลังจากนั้นก็ กลายมาเป็นปูนปั้น
ก่อนหน้านี้ก็ปูนปั้นก่อนปีห้าสี่นี่มีเป็นหมื่นๆตัวนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เอามา เป็นขุดหลุมบ่อใหญ่เอาไป กลบปิดไว้
แล้วก็ทำที่กุฏทรงไทยเป็นที่อยู่ของตาไข่
ไอ้สองตัวนี้คือเป็นพิเศษหน่อย
คู่นี้ก็ประมาณเป็นหลักหลายล้านบาทครับ สองสามล้านบาทขึ้นไป
นี่จากผู้สำเร็จในการขอพร
และก็ได้มาแก้บนตามที่ขอพรสัญญาไว้กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ
เรียกได้ว่าพลังศรัทธาของชาวใต้ที่มีต่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั้น
มีอย่างมากมายต่อเนื่องกันมายาวนาน
ด้วยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่
ที่ดนบันดาลให้คนสมหวังมาแล้วนับไม่ถ้วน
กลายเป็นกุมารเทพอันดับหนึ่งที่ชาวใต้
ให้ความเคารพศรัทธากันมากที่สุด
เอาละครับคงมีคำถามสักคำถามสองคำถาม

ใช่คือทั้งชาวสิงคโปร์มาเลเซีย
เขาไปบนเขาไปอะไรมาอย่างนี้
คนนี้จะแห่ทั้งรถทัวร์รถอะไรนี่จะไป
แล้วก็ที่ว่าเขาจะไปเนี่ย
ถ้าเกิดวันนั้นก็คือวันอังคาร กับวันเสาร์

คนรุ่นหลายรุ่นเขานั้นก็มาว่า
ถ้าเกิดอยากให้เราแก้บนให้ขาดกัน
เหมือนกับเออนะอย่ามาทวงอะไรกันอีก

ต้องเป็นอังคารกับเสาร์ อืม

เกี่ยวกับไอ้ไข่แห่งวัดเจดีไข่นะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ

ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องราวเด็ดอะไร

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ